ไปโคราชคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่านี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่เนรมิต
ไร่ข้าวโพดที่เคยแห้งแรงที่เคยรกร้างให้กลายเป็นวิมานบ้านโคกค่ะ
ไปกันเลยนะจ๊ะที่วิมารบ้านโคกนี่
มีหลายคนไปยืนถ่ายรูปกดไลค์กดแชร์เช็คอินกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
ที่นี่คือบ้านโป่งแมลงวันค่ะอยู่ที่หมู่ห้าตำบลโคกรวดจังหวัดนครราชสีมานี่เอง
หรือหลายคนรู้จักกันในชื่อว่าวิมารบ้านโคก
เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่กำลังฮิตเลย เพราะอะไรนี่คุณดูสิบรรยากาศมันดีงามมากที่สุดเลยนะคะ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติที่เขียวขจีมีสวนผลไม้มีที่ให้นั่งพักมีสะพานไม้ทอดยาวไปตามเส้นทางนะคะ
แล้วก็ยังมีร้านอาหารแล้วก็กาแฟให้บริการกันอีกด้วย
ทีมข่าวของเรานี่บุกไปถึงที่ก็ไปดูสวนผลไม้สดเลยนะคะ
จะเป็นลูกฝรั่งนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ

ฝรั่งผลไม้ ฝรั่งผลไม้ เป็นลูกฝ
เป็นสวนแบบเกษตรผสมผสานให้ได้เรียนรู้กันด้วยนะคะ
เจ้าของพื้นที่บ้านโคกวิมารก็คือคุณอาณาตาเหล่าสูงเนิน
บอกว่าเมื่อก่อนนะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นแค่ไร่ข้าวโพดที่แห้งแรง
ก็เลยคิดอยากจะปรับเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้ให้มันทันสมัยให้มันสวยงามขึ้น
แล้วก็เป็นการทำเกษตรแบบผสมผสานที่ต้องมีทั้งแหล่งท่องเที่ยวด้วย
เป็นจุดพักผ่อนด้วยเป็นจุดเรียนรู้ธรรมชาติด้วยนะคะ
ก็เลยปรับพื้นที่ทั้งหมด สิบเอ็ด ไร่ ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสวยงามตามธรรมชาติแบบนี้
แล้วก็ใช้ชื่อว่าวิมารบ้านโค
แต่เห็นแบบนี้ยังบอกได้เลยว่ายังไม่สมบูรณร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ
นี่ขนาดยังไม่สมบูรณ์ยังสวยงามขนาดนี้
ต้องบอกว่าตอนนี้เขากำลังเติมเต็มเรื่องของความสวยงามตามธรรมชาติให้ต้นไม้ได้งอกงามเขียวขจี
แต่ถ้าใครอยากจะไปตอนนี้ก็ไปได้เพราะสวยมากเลย

นี่เห็นไหมมีวิวถ่ายรูปมีดอกย่าพลิ้วไหว
บอกพี่กัดกันก่อนคุณชนะจะได้ไปถูกที่ถูกทางไม่หลงป่าหลงเขานะคะ
อยู่ที่ริมถนนสายบายพาสหรือว่าถนนหมายเลขสองศูนย์
บ้านโป่งแมลงวันหมู่ห้าตำบลโคกรวดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ให้เบอร์ดีกว่าโทรไปถามเลยนะคะ
ซึ่งยังไม่หมดนะยังมีอีกหนึ่งมุมที่คุณนิวนาวอยากให้

คุณรู้ได้ยังไงคุณแอบไปแต่เมื่อไหร่

มุมนี้คือไปแล้วต้องไปถ่ายรูป

ดูไปดูมาเฮ้ยตามันจะเหลลี

หรือว่ารอยยิ้มเธอนั้นมันเข้าตาเลยเป็นแบบนี้
โอ้ ย อื้อหื อ

เห็นแล้วมันนะ อยากจะไปจังเลยอะ
ไปไปได้เลยเขาไปฟรี
ตอนนี้อยู่ที่โคราชไม่ไกลด้วย
บางทีไปเนี่ยก็จะได้ไปเจอเพื่อนใหม่

คุณต้องไปถ่ายรูปได้
ยังทันไปเที่ยวไปถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ได้
พวกเราสองคนเป็นเพื่อนถ่ายรูปกับคุณได้

โอ้โหไม่คิดว่าดิฉันจะเบื่อคุณเลย